เออที่ผมบอกว่าถึงตายคุณผู้ชมครับ
ดิ่งตกช่องระบายน้ำคุณผู้ชม

ตำรวจสพโพธารามครับเข้าตรวจสอบนี่เหตุนี้
นี่ครับ เป็นอุบัติเหตุรถคันนี้เนี่ยตกลงไปในน้ำ ครับ
ตกลงไปในน้ำในซอยเจ็ดเสมียนยี่สิบสองหมู่สี่
ตะบนเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

โอ้นี่ขนอะไรมาเพียบเลย โอ้ขนของมาเพียบเลย

ทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าสุโขทัยฮะนี่ครับ
ช่องนี้แหละที่ไว้ช่องระบายน้ำ
สภาพศพในสวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำเงิน
สวมกางเกงขาสั้นนะครับมีลายสีส้ม
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ใกล้กันเจอโทรศัพท์นะครับของผู้ตายตกอยู่ใกล้ตัวรถ
นะฮะแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเขา
คืออ่านไลน์ไปด้วยนะครับอาจจะได้พิกัดมาหรือยังไง
อยู่ตะบนบ้านเลือกนั่นแหละโพธารามนะครับ
สอบถามในเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปีคนนี้มาพบศพคนแรก
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขามาส่องอึ่งมาหาอึ่งว่างั้นเถอะ
นะแล้วก็เห็นรถมันหงายท้องอยู่ในทางระบายน้ำ
ก็เข้าไปดูอ้าวคนขับตายแล้วนี่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับคาดว่า
ผู้ตายเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแล้วคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกกันเลย บอกว่าอะไร

ในน้ำแล้วขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นไงเลยจมน้ำเสียชีวิต
ทำไมทางมันเล็กแล้ววะทางมันเล็กแล้ววะอ๋อ
สงสัยเดี๋ยวมันจะพาเราไปสู่ทางใหญ่

ที่อ่าที่ไหนได้มันค่อยเล็กอะดอม

ยังไงระวังหน่อยนะครับถ้าสมมุติเริ่มผิดสังเกตเนี่ย
บางทีมันเกิดจากการไม่ได้อัปเดต
ไม่ได้อัปเดตตัวซอฟต์แวร์นะฮะ

หรือตรงนี้มันอาจจะเคยเป็นถนนหรือเปล่า
เป็นถนนหรือเปล่าแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลง
อาจจะเลี่ยงเป็นถนนเส้นนี้

ช่องระบายน้ำแล้วมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ดูด้วยว่าเรากดเป็นรถหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์

บางทีแบบทางเล็กมันเป็นทางมอเตอร์ไซค์